อันนี้ต้องยอมรับว่านี่คือหนึ่งในเด็กที่มีพรสวรรค์ที่พระเจ้าให้มา

พี่เออยากเป็นศิลปินเกาหลีเหรอคะ?

หนูไปเป็นกรรมการนั่งชมเลยว่าใครออดิชั่นผ่านไม่ผ่าน
ลิซ่ามาจากเกาหลี อันนี้พี่ฝนมาจากระยองเลย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
บนแผ่นดินนี้ถ้าเธอยังร้องเพลงลูกทุ่งอยู่และไม่เปลี่ยน
ไม่มีใครอีกแล้วที่จะสู้กับเด็กคนนี้ได้
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมาก
ที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่แปดของการพบกันระหว่าง
ทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
กับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
การแข่งขันยกที่แปดเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงหวานบาดใจของน้องปิ่น
ซึ่งคว้าคะแนนไปถึง

ทีมลูกหมูสามตัวต้องเลือกส่งตัวแทนที่คิดว่า
จะสามารถพลิกสถานการณ์การแข่งขัน
ก่อนที่จะถูกทิ้งห่างไปกว่านี้
มาเอาใจช่วยทีมลูกหมูสามตัวกันครับ

ตกลงกันจะเอาใครเข้าไปแข่งกับพี่ปิ่นครับ

เป่ายิงฉุบ ปังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เออ

ตกลงน้องรัญญาได้ไปแข่งกับพี่ปิ่นนะครับ

น้องรัญญาได้เป็นตัวแทนของทีมลูกหมูสามตัว
ขึ้นชกในยกที่แปดนี้

อยู่ที่กรรมการทั้งสามท่านได้แก่

อาจารย์เจนพบคุณฝนธนสุนทร
และเชิญพบกับพิธีกรขวัญใจแม่ยก

ในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
ขอเชิญพบกับตัวแทนทีมลูกหมูสามตัวเลยครับ

สวยเนอะสวยหน้าคมเชียว
สวยมากเลยอะนี่นอกจากนักร้องแล้วอยากเป็นอะไรอีกบ้างลูก

อยากเป็นทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ
เราคิดว่าอาวุธลับของเราอยู่ตรงไหน
น่ากลัวตรงไหนถ้าเวลาขึ้นเวที
ไงบ้างลูก เตรียมตัวมาดีมากเลยค่ะซ้อมที่บ้านกลับมาเรียนปุ๊บไม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยค่ะซ้อมอย่างเดียวค่ะ จำไว้นะฮะว่าตอนนี้ใครจะรีบขอลายเซ็นต้องรีบขอไว้แล้วเพราะว่าอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะฮะผมบอกเลย
ว่าอนาคตเขาไปไกลแล้วเขาจะ

ครับ ปกติหนูเป็นคนที่ชอบพี่ลิซ่าอยู่แล้ว ชอบมากเลยก็เลยแบบอยากลองไปสักครั้งหนึ่งบ้างค่ะ ไปแข่งค่ะ ไปแข่ง ค่ะ ไปไหนไปแข่ง เขามีแข่งอะไรอะคะ
เป็นแข่งของเกาหลีค่ะ เขามาจัดที่ประเทศไทยค่ะ ค่ะ แล้ว อ๋อ

เต้นของศิลปินเกาหลีค่ะ

ถ้าจะไปได้จริงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องสนับสนุนมากเลยนะ

ก็คือว่าประเทศเกาหลีเขามาออดิชั่นหาไอดอลรุ่นไม่เกิน สิบสอง ปีอะค่ะ
เพื่อไปประเทศเกาหลีแล้วเขามาค้นหาเด็กไทย
แล้วทีนี้แม่จะเล่าคือว่าที่จริงมันเต็มแล้วล่ะ
แต่แม่ก็ขอร้องเขาว่าอย่างน้อยให้น้องได้โชว์สักครั้งก็ยังดี
เขาแข่งรุ่นไม่เกินสิบสองปีคือรัญญาน่ะอายุไม่ถึง
แล้วทีนี้พอไปโชว์อะวันนั้นมันจะเป็นประเภท talent
เขาไม่ได้ค้นหาคนเก่งที่สุด
เขาค้นหาคนที่มองเราพอที่จะมีศักยภาพและพัฒนาต่อไปได้
เพราะเอิญว่ารัญญามีความสามารถที่หลากหลายกว่าคนอื่น
ทุกคนอาจจะเอ็นดูเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
วันนั้นก็เลยคว้ารางวัลที่หนึ่งมา
แต่ว่าตอนที่ได้รางวัลนะคะแม่

ไม่ได้อ่านรายละเอียดว่าคนที่ได้ต้องไปประเทศเกาหลี
แล้วแม่ก็เลยขอเขาบอกว่าเออขอรับแต่เงินรางวัลได้ไหม
เพราะว่าแม่มีลูกคนเดียวเขาเพิ่งอายุแปดขวบ
เขาคงยังดูแลตัวเองไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ

ได้ค่ะ เอาเลย เออ นี่ เออ เออเฮ้ เฮ้ โอ้

ให้ไปเถอะแม่เกาหลีไปเถอะ

เก่งมากคือจะบอกว่าต้องเกริ่นว่าเจอเด็กที่แบบมาเรียนเต้นหรืออะไรอย่างนี้

คืออันนี้คือนอกจากจะเกิดขึ้นจากการเรียนและฝึกฝนด้วยเนี่ย
อันนี้ต้องยอมรับว่านี่คือหนึ่งในเด็กที่มีพรสวรรค์ที่พระเจ้าให้มา
ทำให้เวลาที่เขาเต้นออกมาแล้วเรารู้สึกเหมือนแบบ ใช่ใช่
มันดูกลมกลืนมัน ชวนมอง ไปหมด เลยใช่ ใช่ มันดึงดูดเราไปอะนะ
มันดึงหัวใจเราไป ใช่ครับ

พี่เอพี่เออยากเป็นศิลปินเกาหลีเหรอคะ?

พวกเราเนี่ยไม่คิดอยากจะไปเกาหลีกันบ้างเหรอ

เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาขึ้นกันมาพลวดพลาดพลาด
เพราะฉะนั้นเอาความแก่ของเราเนี่ย
ไปยังประเทศเกาหลีกันดีกว่า

พี่พี่แซคคะหน้าหน้าตาพี่แซคดีแล้วนะคะ ครับ

เออระวังน้ำลายออกมาค่ะ

หนูไปเป็นกรรมการนั่งชมเลยว่าใครออดิชั่นผ่านไม่ผ่าน

เอาละเว้ย เอาแล ว ดีใจดีใจดี้ ใจไป
เพราะว่านะ งานนี้ส่งหน่วยกล้าตายก่อน ครับ
โอ้โห

แกอมบ

เดี๋ยวหนูดูท่านต่อไปนะลูก

ว่าคุณเสียคนนะงานเนี้ย ยังไม่ครบพี่ไอ้ ตัวจริง ตัวจริง ไอ้ตัว จริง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

คนที่สองครับท่าน อันนี้ก็ได้

นี่ไทยผสมเกาหลีค่ะ
ล่ะคะ อันอันนี้ Roblox ค่ะ Robot ก็ยังพอไหวใช่ไหมลูก ไขข้อปูมันติดมากกว่าลูก
ไม่ได้เกี่ยวกับโรบอทอะไรนะ
ป้าฝนลูกป้าฝน ออกไปทางแขก
นิดๆค่ะ ไปทางแข ชอบอันนี้ไหมคะชอบอันนี้ไหมคะ เดี๋ยว เล่นจนลูก
พี่ไอซ์ล่ะคะ พี่ไอซ์โอเคมาก
ขอบคุณมากค่ะแม่ครับ
ไปเกาหลี งั้นผมผมขอตัวนะครับ ผมจะไปกินเกาเหลาครับผม ขอบคุณคณะกรรมการ

วันนั้นก็คือทางเกาหลีก็ใจดีมาก
คือเราก็สื่อสารไม่ได้

เราก็บอกว่าแต่ยังไงก็อยากให้
มีโอกาสไปโชว์ต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ

ต้องบอกว่าการที่เขาเห็นศักยภาพ

ในเส้นทางเดินของศิลปิน

ลุงไอซ์เนี่ยจะต้องได้เห็นรัญญาอยู่ในหน้าจอทีวี
แล้วนั่งเชียร์อยู่ในหน้าจอทีวีแบบนี้แน่นอนเลย

ถ่ายรูปน้องเนาะ
ย่าวันนี้จะร้องเพลงอะไร?

เพลงร้องแก้กับคิดถึงจังเลยของครูนพพรเมืองสุพรรณลูก

รู้ใช่ไหมว่าเพลงนี้มันมีจุดขายอยู่ตรงไหนบ้าง

ถ้าเอื้อนถึงนะลูกนะวันนี้หนูได้ใจไปเลยแน่พยายามนะลูกนะ

น้องรัญญาจะใช้เพลงคิดถึงจังนะคะมาสู้ในยกที่แปดนี้
จะทำได้ดีแค่ไหนช่วงหน้ามาฟังกันครับ
จะรอถึงวันที่พี่จะมา
บนแผ่นดินนี้ถ้าเธอยังร้องเพลงลูกทุ่งอยู่และไม่เปลี่ยน
ไม่มีใครอีกแล้วที่จะสู้กับเด็กคนนี้ได้
น้องรัญญาเด็กตัวน้อยร้อยความสามารถ
เป็นคู่แข่งที่น้องปิ่นกลัวที่สุดในทีมลูกหมูสามตัว
ในยกนี้น้องรัญญาจะทำได้ดีแค่ไหนมาชมกันครับ
น้องรัญญามีถ้วยการประกวดต่างๆ ตั้ง สองร้อย ใบเลยค่ะ
มีทั้งเดินแบบ รำไทย เต้นเกาหลี
เวทีที่น้องรัญญาประทับใจที่สุดก็คือร้องเล่นเต้นโชว์ค่ะ
น้องรัญญาไปรวมกลุ่มกับเพื่อน น้องรัญญาแข่งไปสามรายการเลยค่ะ
จนได้เงินมา หนึ่งแสนบาทค่ะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ยถวายพี่เอ๋ยนั้นจริงหรือเปล่า
ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้
กี่เดือนกี่ปีก็ยัง
เฝ้า รอรักของเรา เมื่อไรจะมา
อย่าลงเมืองกรุงลืมทุ่งบ้านเรา
ให้คิดถึงสาวที่อยู่บ้านนา
รูปน้องไม่สวยไม่รวยล้ำ
ผิวกายก็ดำ

ลาไม่เหมือนเมืองเฟอร์
มีสาวโส พีโท พี่มา
กรุงเทพเที่ยวหางานทำ
ตากแดดหน้าดำขยันอย่างนี้
วอนคุณพ่อท่านเรียกให้น้อย
แหวนเพชรแหวนพลอยนั้น
ไม่ต้องมีรักจริงคนดี
จึงรีบมาขอ
จะรอถึงวันที่พี่จะมา
พี่จ๊ะพี่จ๋า
จงมาขอพ่อ
น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง

คิดถึงอยู่เลย

เชียบ เพราะ มากค่ะ สุดยอด

จะรอถึงวันที่พี่จะมา
พี่จ๊ะพี่จ๋า
จงมาขอพ่อ
น้องก็รักพี่อย่างสุดซึ้ง

ถึงจึงได้รออย่ามาร้องขอ
คิดถึง อยู่เลย
แม่เป็นยังไงบอกความรู้สึกเราหน่อยสิครับคุณแม่ครับ เวลารัญญาร้องเพลงแม่จะ

ร้องเพลงบนเวทีแล้วมันเพี้ยน

มะมี่พาไปเรียนร้องเพลงหน่อยได้ไหม

เราก็เลยบอกว่ารัญญาหัดเอาเองก่อนเนาะ

แม่ไม่รู้นะว่ามันถูกต้องไหม

แต่แม่รู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็นแม่
เราฟังแล้วเราก็ชื่นใจค่ะ

ผมเกือบกลั้นไม่อยู่ยอมรับเลยครับ
ไม่คิดว่าเฮ้ยเด็กตัวแค่นี้ทำได้

พ่อก็เป็นพี่ฝนก็เป็นพี่ไอซ์ก็เป็น

ไม่ผิดเลยเห็นแล้วชื่นใจแทนด้วย
จะถูกใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหนลองฟังคณะกรรม
ผมขอจากท่านที่คล่ำวอร์ดก่อนเลยดีกว่าครับ

รันยากเฉยๆค่ะพ่อ

ไม่เพิ่มความน่ากลัวในชื่อเรา

ตั้งแต่พุ่มพวงดวงจันทร์ยังเป็นเด็กๆ

ลูกเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ของปู่อีกคนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เขาไม่ได้ร้องเพลงแค่เสียงนะลูก
เขาไม่ได้ร้องแค่การอ้าปากและเปล่งเสียง

ทิ้งลงไปในความหมายของคำคำนั้น
ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้
กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า
รอรักของเรา
เมื่อไรจะมา
รอเธออายุสิบแปดก่อน
บนแผ่นดินนี้ถ้าเธอยังร้องเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วไม่เปลี่ยน

โห

และสิ่งที่เขาพูดว่าจุดขายคือ

แล้วมันก็โอ้โหมันหยอดเข้าไปในใจเราจริงเลย

บางครั้งผู้ใหญ่ยังต้องหันมาฟังเขาเลยว่า

ผลงานวันนี้พี่ฝนประทับใจมากถึงมากที่สุด

นั่งแบบถูกมนต์สะกดเลยแบบเคลิ้ม

กับความสามารถระดับนี้ขนาดนี้

หนูคือเด็กมหัศจรรย์
รัญญาจงภูมิใจในความเป็นตัวเอง

อยากให้รัญญาทำตัวเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว
ภูมิใจแต่ว่าไม่หลงเหลิงกับความสามารถของตัวเอง
ภูมิใจแต่พยายามที่จะเติมเต็มความสามารถที่ตัวเองมี
และมันสามารถเติมลงไปได้เรื่อย
ซึ่งพี่ไอ้เห็นว่ารัญญาเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว

อยากให้หนูตั้งใจเรียนให้มาก ๆด้วย คือเรียกง่าย ๆ ว่า
เป็นน้องรัญญาที่ทั้งมีความสามารถ เป็นรัญญาที่สมบูรณ์แบบ
และทุกคนจะรอชื่นชมรัญญาอยู่นะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ มันเต็มอิ่มมัน อิ่มใจมัน อืมแก้มปริ
ปราบปลื้มแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับเอาละครับ
มาถึงช่วงเวลาของการตัดสินแล้วล่ะ ได้รับคำชมท่วมท้นสักขนาดนี้นะครับไม่รู้ว่าคณะกรรมการจะให้คะแนน
เท่าไหร่ ครับ แต่ก่อนที่จะฟังคำตัดสิน
คณะกรรมการขอเชิญเด็กทั้งสองทีมขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เลยครับ
เชียบ

มีสุภาษิตที่ผมอยากนำเสนอให้กับทุกท่าน
ในห้องส่งและสตูดิโอ

มีลูกหนึ่งคนจนไปเจ็ดปีครับ

กรุณาหาแม่ให้พ่อด้วยนะลูก

คณะกรรมการทุกท่านมีคะแนนอยู่ในมือนะครับ

คว้าชัยในยกที่แปดได้หรือไม่ต้องมาลุ้นคะแนนกันครับ คณะกรรมการทุกท่านมีคะแนนอยู่ในมือนะครับคนละสิบคะแนนคะแนนเต็มเพลง
นี้สามสิบคะแนนเต็มแต่ทั้งสามท่านจะให้รัญญากี่คะแนน

ดีใจมาก คุณจะเป็นตัวแทนของกองเชียร์ใช่ไหมฮะกองเชียร์ครับกองเชียร์รู้
รัญญาในฐานะที่หนูมาทำเพื่อทีมของเราในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่จะได้นำเงินเอาไปให้ศูนย์ซีนาปิสค่ะ
เพื่อนดูอยู่หนูอยากจะบอกอะไรกับเพื่อน
ก็บอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะเราเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นด้วย
ส่วนทีมนู้นบ้างมีอะไรจะให้กำลังใจเด็กบ้างเชิญเลยครับ
ก็น้องปิ่นก็ไม่เป็นไรนะลูกนะเพื่อนได้ก็ดีใจด้วยนะคะลูก
เพราะว่าเพื่อนๆเขาก็ทำเพื่อชุมชนเหมือนกัน ไม่เป็นไรนะลูกนะ
บอกสักนิดนึงก็ได้ครับว่ายกที่เก้านี้สนุกแน่
เพราะว่าเพื่อนสีกับเพื่อนซีนะฮะจะต้องมาสู้กันบนเวทีแห่งนี้
แต่บนเวทีแห่งนี้เขาจะยังเป็นเพื่อนซีกันหรือไม่
คุณผู้ชมต้องติดตามดูให้ได้นะครับในร้องได้
ยกกำลังซ่า
น้องรัญญาสุดยอดคว้าคะแนนจากกรรมการไปสูงลิบถึงยี่สิบเก้าคะแนน
คะแนนเท่ากันแล้วนะครับรู้สึกเป็นยังไงครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่เราทำได้ขนาดนี้แล้วก็ เราก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ อืม เก่ง

หนูดีใจนะคะ ศูนย์ซินาปิสเขาก็คงดีใจด้วยค่ะ

ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
เสียงเพราะจับใจของน้องรัญญาช่วยพลิกเกมให้ทีมลูกหมูสามตัว
ขึ้นมามีคะแนนตีเสมอทีมกระต่ายซ่าได้สำเร็จในยกที่แปดนี่เอง
ยกหน้ายกที่เก้าทีมไหนจะเป็นผู้คว้าชัยต้องมาตามเชียร์กันในร้องได้ยกกำลังซ่า

ถ้าผมเป็น
ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ผมตั้งวงดนตรีให้ดีเทลเป็นหัวหน้าวงเดี๋ยวนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณพี่
เพลงนี้พี่ฝนขอบอกเลยค่ะว่าเบิร์ดคำสีว่าว